มีแขกมาบ้านค่ะมีแขกมาแขกเขาก็มาแบบเงียบนะ
ต้องให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ไปด้วยกัน

ลุ้นไปด้วยกันค่อยดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณจะทำยังไง

โอ้โห แล้วเขาก็มาแบบเร็วนะคือพ่อนอนหงายอยู่ไม่รู้
แม่นอนตะแคงข่าวนี้สอนให้รู้ว่าปิดประตูบ้านให้ดีนะจ๊ะ

ไม่งั้นเดี๋ยวแขกที่ไม่ได้รับ เชิญเนี่ยจะเข้ามาในบ้านแบบนี้ เออ ครับ เออ บางคนดูไม่ทันหันมาอะไรอะไรอะไรอะไรโอ้ อะไรนะคุณ ไม่มี คนไม่ได้บอกคลิปมันอยู่ สั้นๆแค่นั้นเออแต่ คนจะแชร์กันเพียบเลยนะฮะแบบเดิน มาแบบเออเดินมาแบบเงียบๆแล้วก็เร็วๆ แล้ว สรุปคือหาเจอไหมไม่รู้อะ อยู่ ในบ้าน หรือยังไงก็ไม่รู้อะ เออ